คุณผู้ชมคะชายคลั่งค่ะที่อ่างทองค่ะโอ้โหจุดไฟเผาบ้านแล้วก็ไม่ยอมให้ใครไปช่วยดับไฟด้วยนะคะ
แต่ชาวบ้านก็ต้องไปช่วยเพราะว่าในบ้านหลังนี้มีคุณยายอายุแปดสิบสามอยู่บนบ้านค่ะ
เพื่อนบ้านต้องมาช่วยกันนี่ควบคุมตัวชายคลั่งคนนี้ ในออฟอายุสามสิบแปดค่ะ ครับ
แต่เหมือนกับว่าเขาป่วยจิตเวชนะคะ แต่คลั่งถึงขั้นจุดไฟเผาบ้านตัวเองเนี่ยนะโอ้โห เออ
ในมือเขาถือมีดอยู่ด้วยค่ะตอนแรกไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้แล้วดูสภาพบ้านสิคะ
ควันพวยพุ่งแบบนี้ ชาวบ้านก็มาช่วยกันดับไฟ
คุณยายของในออฟคุณยายฉลวยอายุตั้งแปดสิบสามมาอยู่บนบ้านก็ต้องช่วยกันนะคะ
ต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านนี่ยังดีนะช่วยคุณยายออกมาได้ทัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่บ้านเนี่ยคือไปเกือบทั้งหลังเลยอะ
ฉลวยบอกว่าตอนเกิดเหตุอยู่กับหลานชายสองคน
เพราะว่าลูกสาวซึ่งก็เป็นแม่ของชายคลั่งคนนี้เขาไปเอายาจิตเวทที่โรงพยาบาล
อ๊อฟหลานชายเลยเผาขยะที่เก็บมากองไว้ใต้ถุนบ้าน
พอเผาขยะปุ๊บไฟมันลามขึ้นบ้าน
ก็พยายามจะเรียกให้คนช่วยแต่ไม่มีใครได้ยิน
คุณยายบอกว่าหลานชายเคยมีประวัติเสพยาเสพติดมาก่อน
เสพยาเสพติดหนักคือติดยาจนป่วยเป็นจิตเวท
แต่ตอนนี้เลิกเสพยาแล้ว
ก็คาดว่าคลุมคลั่งเพราะขาดยาในการรักษาอาการป่วยจิตเวชนะคะ ครับ
คุณผู้ชมคะหลังเกิดเหตุค่ะ
ต๋อยเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน

คุณป้าแกก็บอกว่าคุณยายไม่มีลูกไม่มีสามี

บางวันก็คลั่งทำร้ายนี่คือยายปุ๊แล้วก็จุดไฟเผาขยะใต้ถุนบ้าน
ไอ้ออฟมันอยู่บ้านข้างอยู่ข้างบ้านข้าง
อะไรต่ออะไรอยู่บนอยู่บนนี้แหละอยู่บน
บ้านยายปุ๊นี่แหละ มันมาข่มเหง
มากินมาขอตังค์ขออะไรก็มันจะเอาอะไรก็ต้อง
ให้มันเพราะขัดขืนมันไม่ได้

เจ้าหน้าที่ส่งไปที่โรงพยาบาลอ่างทองนะคะ
ไปดูเรื่องของอาการทางจิตทางประสาทก่อน
หลังจากนั้นก็จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็จะต้องมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนค่ะ